อุบลราชธานีค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะเรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงพื้นที่นาให้กลายมาเป็นทุ่งนาบัว
แล้วก็ยังเป็นจุดแลนด์มาร์คสำหรับการถ่ายรูปที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งไม่แพ้พยาวนะคะคุณใบตองคุณชนะ
ทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมายกลายเป็น ดอกบัวแทนดอก
เขามีความ หมาย ร้องตามไม่ได้เลย

ถามดิฉันเหรอคะ ค่ะ ตามนั้นล่ะค่ะ สวย

เป็นทุ่งนาบัวค่ะที่เกิดจากการเนรมิตพื้นที่นาเนี่ยนะคะของเกษตรกรบ้านท่าลาดตำบลท่าลาดอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
เรียกว่าเป็นความสวยงามของดอกบัวหลวงมีทั้งสีขาวสีชมพูสลับกันไปนะคะ
พื้นที่แห่งนี้นะคะก็คือเป็นของนางจันเพ็ญแสวงวง
เจ้าของนาบัวบ้านท่าลาศค่ะก็เล่าให้ฟังนะกว่า
จะมาเป็นทุ่งนาบัวสวยงามแบบนี้เมื่อก่อนเป็นที่ทำนานี่แหละค่ะ
แต่ว่าการทำนาก็อย่างที่ทราบกันดีบางทีก็ปีละครั้ง
ก็ทำให้รายได้ไม่ดีมากนักปีปีนึงขายได้แค่หลักหมื่น
ก็เลยลองเปลี่ยนดูมาปลูกดอกบัวหลวงแทนนะคะ
ตอนแรกปลูกเพื่อที่จะขายดอกสดแล้วก็ฝักบัว
ซึ่งผลตอบรับก็ดีทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ
ก็เลยขยายพื้นที่ปลูกจากห้าไร่กลายเป็นสิบห้าไร่
มองไปเนี่ยโอ้โหสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ

มันก็เกิดแบบดอกออกบานสะพรั่งสวยงาม
คนผ่านไปผ่านมาก็เลยแวะเวียนมาถ่ายรูปอัปเดตลงโซเชียลกันหน่อยนะคะ
และที่สำคัญทำให้พี่เขามีรายได้มากยิ่งขึ้นเป็นเท่าตัวเลยนะคะ

ไปได้เลยเพราะว่าเปิดให้ชมฟรี
แล้วก็เปิดมาตั้งแต่ช่วงเข้าพรรษาแล้วแหละ

เจ้าของพื้นที่ทุ่งนาแห่งนี้บอกว่า
สามารถที่จะขายดอกบัวสดได้นะคะ
ในช่วงของวันหยุดเนี่ยขายวันละ ห้าพัน
อ่าส่วนวันธรรมดาเนี่ยจะได้ประมาณพันหนึ่ง
ซึ่งบวกลบคูณหารดูแล้วนะคะถือว่ารายได้ดี
รายได้เพิ่มขึ้นเป็นกว่าเท่าตัวเลยนะคะ
และปัจจุบันค่ะผลผลิตการที่ขายดอกบัวเนี่ย
ให้กับนักท่องเที่ยวก็ไม่เพียงพอด้วยเพราะ
ส่งให้พ่อค้าคนกลางแบบโอ้โหอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วถ้า เทียบกับการทำนาแล้ว พี่เขาบอกสร้างรายได้ดีกว่าอย่างแน่นอนนะคะ เพราะ ฉะนั้นเนี่ยเป็นไอเดียนะ ในการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสทำนาก็ดี ค่ะ อืม ใช่ ครับ
แต่ทำนาบัวอาจจะดีกว่าในบางพื้นที่
อย่างที่เขาเป็นต้น ถ้ามองแล้วเนี่ยต้นทุนมันน้อย
เพราะว่าพอลงทุนทีเดียวปั้งเดียวเนี่ย
ขอให้มันมีน้ำอยู่ในนั้นนะคุณผู้ชมนะ
มันก็สามารถไปของมันได้ไม่ต้องไปใส่ปงใส่ปุ๋ยเพิ่มเติมอะไร
แล้วก็แบบเก็บเกี่ยวขายแล้วมันก็เกิดมาใหม่นะ

บอกว่าคนที่จะเลี้ยงบัวปลูกบัวได้เนี่ยต้องมีใจรักนะ
เพราะบัวเนี่ยมันก็ต้องการใส่ใจดูแลเหมือนกัน
ต้นไม้ทุกชนิดแหละนะต้องมีการใส่ปุ๋ยต้องดูแบบเขามีบัวมันจะมีหอย ใช่ที่กินแบบเป็นแบบมากินใบ บัวมีหอย อ๋อก็มีวัชพืชมีไม่ใช่วัชพืชสิมีศัตรูพืช ศัตรูพืชหอยเชอรี่แดง จริงๆต้องคอยดูแลนะคะถ้าเกิดว่าใครที่ชอบเลี้ยงบัว
ต้องดูแลใส่ปุ๋ยใส่ใจทุกอย่างแหละคุณถ้าเราดูแลใส่ใจเนี่ยมันก็จะอยู่กับเราเนี่ยก็ธรรมชาติก็เหมือนกันแหละ